ช่วงนี้เป็นเหมือนกันไหมคะเวลาจะต้องเดินข้ามทางม้าลายเนี่ย
มันหวั่นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกไม่มั่นใจจริงว่าทางม้าลายมันจะปลอดภัยหรือเปล่า
เป็นความรู้สึกเดียวกันกับผู้ปกครองของเด็กโรงเรียนสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
เพราะนี่ค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะยกเลิกการใช้สะพานลอยหน้าโรงเรียน ให้เด็กๆไปใช้ทางม้าลายแทน
ผู้ปกครองนี่ อยู่ไม่สุขเลยค่ะเขาบอกว่า มันปลอดภัยจริงเหรอมันอันตรายนะ
เพราะว่าถนนเส้นนี้รถเยอะมากรถเล็กรถใหญ่มีหมดเลย
ไม่ยกเลิกการใช้สะพานลอยได้ไหมกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ที่หน้าโรงเรียนสาธิตวัดพระศรี
ที่เขตบางเขนนะคะไปสอบถามความคิดเห็นประชาชน
คิดยังไงกับการเลิกใช้สะพานลอย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าไม่อยากให้รื้อ
ไม่อยากให้รื้อสะพานลอยนี้ออกไปเลย
เพราะไม่มั่นใจในทางม้าลายว่าจะปลอดภัยเพียงพอ
เพราะตรงนี้รถวิ่งเยอะมากทั้งรถเล็กรถใหญ่รถสิบล้อก็มี
แล้วในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเช้าเย็นเด็กนักเรียนคนทำงาน

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปลี่ยนความคิดได้ไหม
อย่าลื้อถอนสะพานลอยเลยเพราะเอาจริงไม่มั่นใจกับทางม้าลายเลย
รถขับเร็วอะครับ แล้วผมว่าทางม้าลาย มันยังไม่ปลอดภัยพอ
ปกติเส้นทางนี้เด็กก็ใช้ใช้เยอะไหม
ใช้เยอะครับเด็กจากสาธิตก็ข้ามรถไปขึ้นรถเมย์ฝั่งนู้นเยอะครับ

ทีมข่าวเราลองโทรสอบถามไปที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะคะ
เขาบอกว่าที่ต้องลื้อถอนสะพานลอยตรงนี้เนี่ยเพื่อจะหลบตัวแนวท้องคานรถไฟฟ้า
ซึ่งถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอฟมจะมาสร้างสะพานลอยให้ใหม่ตรงที่เดิม
แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่มั่นใจกันว่าแล้วตอนที่ไม่ได้ใช้สะพานลอยแล้วให้ใช้ทางม้าลายเนี่ย
มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหม